เรื่องของความรักเนี่ยบางทีมันหาทางออกลำบาก
แล้วคนก็พอหาทางออกอะไรไม่ได้ก็ชอบคิดสั้น

ว่าเราถึงวัยที่มันเหมาะหรือยังกับเรื่องแบบนี้
อย่างคู่รักชั้นมหนึ่งคู่หนึ่งนะ

ด้วยความเป็นห่วงนั่นแหละว่าเออมันยังไม่ถึงวัย
ใช่ยังเด็กอยู่อย่าเพิ่งรีบมีแฟนให้เรียนหนังสือ
แล้วก็เนี่ยคุณเข็มมาสอน ไปนั่งคุยกันเนี่ย
แล้วไม่คุยไม่ไปคุยที่ไหนไปคุยแถวคลองระบายน้ำ
คุยกันไปคุยกันมาเอาอย่างนี้ดีกว่าเราสองคน
เดินลงคลองเลย กะฆ่าตัวตายทั้งคู่
ในเมื่อความรักมันไม่สมหวัง แต่ตอนที่กำลังเดินลงไปในคลองเนี่ยนะฮะ
คือคลองเนี่ยน้ำลึกมิดหัวนะครับอยู่ดีดี
มันมีตัวเงินตัวทองไหว้มาครับ ฝ่ายเด็กผู้หญิงตกใจฮะ ค่ะ
ตะกายหนีฮะทั้งทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นทีนี้ยิ่งหนีเนี่ย
ไม่ได้หนีเข้าฝั่งหนีไปจุดที่ลึกจมน้ำครับ
ฝ่ายผู้ชายเห็นฝ่ายหญิงจมน้ำไปต่อหน้าต่อตานะ
คือทั้งที่ความจริงชวนกันมาว่าจะเดินลงคลองแล้วตายทั้งคู่เนี่ยนะ
ขึ้นฝั่งฮะไปตามคนมาช่วย
กว่าจะงมได้เนี่ยเกือบสิบนาที ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ค่ะ
เนี่ยฮะโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้นะครับช่วงสายสายที่บริเวณคลองระบายน้ำชลประธาน
ซอยเทศบาลบางปูสี่สิบเก้าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เห็นเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็เด็กผู้ชายก็มาเรียกด้วยนะครับ
ก็เลยไปช่วยกันแล้วก็งมเด็กผู้หญิงขึ้นมาได้
เด็กผู้หญิงอายุสิบสามค่ะ
เด็กผู้ชายอายุสิบสองแต่ว่าเรียนอยู่มหนึ่งด้วยกันนะครับ
ชาวบ้านช่วยเด็กผู้หญิงขึ้นมาได้นะครับ

ส่วนเด็กผู้ชายบอกว่าเขารู้จักกับฝ่ายหญิงเนี่ยมาตั้งแต่ชั้นป หก แล้วก็มาเรียนต่อชั้นม หนึ่งโรงเรียนเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันอีก คบหา
เป็นแฟนกันได้เจ็ดแปดเดือนแต่ระหว่างที่คบเป็นแฟนกันพ่อกับแม่ฝ่ายหญิงกีดกันมาตลอด

โดยบอกว่าอายุยังน้อยยังอยู่ในวัยเรียนไม่อยากให้มีแฟนกัน
ทั้งคู่ก็เลยเครียดแล้วก็ตัดสินใจร่วมกันว่าจะกระโดดลงน้ำ
เพื่อฆ่าตัวตายหลังจากที่ไม่สมหวังในความรัก
ค่ะ โอ้ยอายุสิบสองสิบสามอะมหนึ่ง โถลูก อ๋อ จริงๆ โอ้โห โอ้น้องยังต้อง เจออะไรอีก เยอะ นะ
เมื่อวานนี้ครับ ทั้งสองไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนเมื่อวานนี้วันหยุดนะ
วันวันอาทิตย์ใช่ไหมวันเสาร์วันเสาร์แต่เขามีกิจกรรมด้านธรรมะที่โรงเรียน
ครับทำกิจกรรมเสร็จก็พากันนั่งรถไฟฟ้ามาลงใกล้กับจุดเกิดเหตุแล้ว
ชวนกันไปนั่งคุยที่ริมคลองปรึกษาหาทางออกคุณเขมสอน ตัดสินใจเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตายด้วยกันก็จูงกันเดินลงคลองทั้งคู่เลยจะฆ่าตัวตายให้มันจมไปเลย
ปรากฏว่าระหว่างที่เดินลงน้ำไป มันมีตัวเงินตัวทองว่ายน้ำมาฮะ แล้วว่ายมาตรงที่ทั้งคู่เดินลงไปเนี่ย ค่ะ
ฝ่ายเด็กผู้หญิงทีนี้เห็นตัวเงินตัวทองแทนที่ปกติกะว่าจะเดินลงน้ำกันเนี่ยตะเกียกตะกายเลยทีนี้
วิ่งหนีไหว้หนีไปเรื่อยทั้งที่ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น แล้วบวกกับความตกใจด้วยไง

ไอ้ทีแรกเนี่ยจะจูงกันลงน้ำฆ่าตัวตายนะ

แล้วก็ไปตามคนมาช่วยนะ
บอกว่าเห็นชาวบ้านแถวนั้น

เพราะว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยจมน้ำไปแล้ว

แบบคิดจะฆ่าตัวตายเลยลงน้ำอะ

ตอนนั้นเราคิดคิดชั่ววูบหรือว่าคิดมานานแล้ว

คบกันมานานกี่ปีแล้ว

แล้วทำไมทำไมเราถึงจูงลงไปตอนนั้นจูงลงไปหรือว่าโดดลงไป จูงไป
ค่อยๆเดินลงไปอย่างเงี้ยครับ เราว่าย
เป็น
แล้วทำไมผู้หญิงจมน้ำเราไม่จมตอนจูงเราไป เขาเหมือน
เขาเหมือนเขาปล่อยตัวไปเลย

เขาก็เลยดิ้นปล่อยมือเราตรงไปเลยจมไปเลย

แล้วพอถึงน้ำปุ๊บมันก็จะจมครับผม

แล้วน้ำมันเข้าไปผมก็
เขาก็เลยจมไปจมทั้งคู่เลยไหม?
ผมเอามือตวัดน้ำ

คือทำไปแล้วตกใจไหม ตกใจ

นี่แก้ปัญหาแบบนี้เนี่ย

ตอนนี้เด็กผู้หญิงเขาก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะฮะ

ส่วนทางฝั่งแม่ของเด็กชายเนี่ยนะ

รู้ว่าลูกเนี่ยคบหากับฝ่ายเด็กผู้หญิงอยู่
แต่แม่ฝ่ายชายเขาก็ไม่ได้ว่าสนับสนุนนะ
เขาบอกว่าเขาก็เคยเตือนลูกชายไปแล้วว่า

ก็ไม่คิดว่าลูกจะมาทำกันแบบนี้

สิ่งที่อยากทำมากที่สุดคืออยากขอโทษพ่อแม่ฝ่ายหญิง
เพราะว่าลูกชายของเขาเนี่ยทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

เราก็ให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูไปคลองชลประธานตรงนี้ค่ะ
กว้างสักสิบเมตรได้ลึกสองเมตรนะคะ
ริมตลิ่งลาดชันแต่ว่าก็พอที่จะค่อยๆเดินลงน้ำไปได้

ต้นไม้ขึ้นรกอะมันก็เหมือนกับเป็นที่อยู่ของตัวเงินตัวทองนั่นแหละ
นักข่าวของเราลองไปสำรวจดูก็มีตัวเงินตัวทองอยู่เยอะจริงนะ

แล้วก็ได้ไปคุยกับนายสุนทรสิทธิบุรีอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นวินมอเตอร์ไซค์การเคหะหมายเลข สี่สิบห้า
เขาเป็นคนเห็นเหตุการณ์เขาเป็นคนไปช่วยเด็กทั้งสองคนนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปส่งผู้โดยสารแหละค่ะที่ปากซอยเทศบาลบางปู สี่สิบเก้า
เห็นว่าเด็กผู้ชายกำลังลอยน้ำแล้วก็พยายามที่จะว่ายน้ำเข้าฝั่ง
แต่ตอนนั้นเขาไม่เห็นเด็กผู้หญิงแล้วนะคะ
ก็ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านคนอื่นที่อยู่ใกล้ให้เอาเรือมาช่วย
เพื่อที่จะได้ค้นหาตัวเด็กหญิงที่จมน้ำเขาหากันอยู่นานกว่าสิบนาทีอะค่ะ
ก็นำตัวเด็กขึ้นเรือนำตัวขึ้นฝั่งปฐมพยาบาลแล้วก็รอรถพยาบาลมารับนำส่งโรงพยาบาลต่อไป
สิบนาทีที่ช่วยเด็กงมหาเด็กนะก็ประมาณนี้แหละ พอดี
พอดีเรือมาก็เจอแล้วเรือมาก็เจอแล้วก็เอาขึ้นเรือพอดี
อ่าฮะหลังจากที่เอาขึ้นเรือครับอาการของเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
อาการของเด็กตอนเราขึ้นเรือก็อ่อนไปหมดแล้ว คืออ่อนไม่ได้สติแล้ว

นายสุนทรคนนี้นะคะก็บอกว่าเด็กทั้งสองคนเขาไม่ได้กระโดดสะพานอะไรนะคะคือหลายคนเข้าใจว่าน้องกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
น้องเขาไม่ได้กระโดดนะคะก็ไม่รู้ว่าน้องเขาตั้งใจฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำแต่ที่เห็นก็คือเห็นเด็กจมน้ำแล้ว
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับแม่ของเด็กผู้ชาย ก็ทำให้ได้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วช่วงบ่ายวันนี้ค่ะก็จะไปเยี่ยมเด็กผู้หญิงที่ยังคงอยู่โรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพราะเด็กจมน้ำหายไปนานหลายนาที
เพราะข้อมูลจากคนที่ไปช่วยก็บอกว่าตอนเห็นเนี่ยคือเด็กก็จมแล้ว
กว่าจะช่วยขึ้นมาได้ก็สิบนาทีกว่าแล้วอะ
คือถ้าตามข้อมูลเนี่ยไม่ได้กระโดดลงจากสะพานแน่ไม่งั้นต้องจมไปเลย
อาจจะเดินลงไปหรือยังไงนี่แหละแต่ว่าหลายเหตุการณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก
หรือว่าเรื่องเพื่อนเรื่องฝูงเนี่ยนะบางทีชวนกันไปอย่างเรื่องเด็กวิวาทตีกันเนี่ยไป
ไปตีกันไปจัดการมันเลยพวกเนี้ยไอ้คนที่ชวนเนี่ยหนีก่อน
หรือว่าคนอื่นมันทิ้งเราหมดอะ แต่ก็นะเด็กเนาะเด็กนะคะ
พอเห็นเหตุการณ์นี้แล้วมันสะเทือนใจอะ อืม อืม